คุณก้อยรัชวินนะครับก็รีวิวท้องแปดเดือนนะครับ
พี่ตูนก็บอกว่าเห็นแล้วอยากท้องแทน
นี่คุณก้อยรัชวินเนี่ยคืออีกไม่กี่เดือนน่ะ
คุณก้อยกับคุณตูนเนี่ยนะฮะก็จะได้เห็นหน้าลูกคนแรกแล้วนะครับ
ล่าสุดนะฮะคุณก้อยเองก็ได้โพสต์ภาพสุดละมุนครับ
พร้อมกับเขียนรีวิวท้องแปดเดือนบอกว่าช่วงนี้ลูกตัวใหญ่ขึ้นหนักขึ้นมาก
ผูกเชือกรองเท้าเองก็ไม่ได้ต้องให้พ่อเนี่ยผูกให้ตลอด
เวลาเดินรู้สึกว่าตัวเองเหมือนเพนกวินมาก จนคุณพ่อต้องเอ่ยปากว่า อืม
เห็นแล้วอยากท้องแทน เนี่ยนะฮะคือฟังแล้วก็ยิ้มก้อยเลยบอกพี่ตูนว่า
พ่อไม่ต้องคิดมากนะแม่เต็มใจและมีความสุขมากเพราะมันคือหน้าที่ของคนเป็นแม่
แต่ถ้าพ่ออยากรู้ว่าตอนนี้แม่รู้สึกยังไงให้ลองถือลูกแตงโมเอาไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห ดูจะพ่อเนี่ย ยิ้มอ่อนนะฮะแล้วก็หัวเราะแห้งๆ เนี่ยนะครับ
คือปลตอนนี้ก้อยกับพี่ตูนเริ่มใช้สรรพนามเรียกแทนตัวเองว่าพ่อกับแม่
แทนคำว่าพี่กับหนูแล้ว นะเดือนหน้ามาแล้วแน่นอน
นะครับผมนะฮะตอนนี้แปดเดือนแล้วเดือนหน้าครบละ

มันฟังได้ยินไปเลยว่าจะมีลูกหรือ
พี่หนุ่มไม่เห็นเหรอล่าสุดก็ลงรูปคู่กับแฟนแล้วนะ
แล้วพี่บ่าวเท่าเขาเสียใจไหม
ปีนี้คือแบบกังวลเรื่องโควิด
เลยไปก่อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ปีหน้าอย่างเงี้นะ
จะปีหน้าเดี๋ยวลองดูก่อน อ่าอ่าแล้ว

ถ่ายรายการแล้วใส่ชุดว่ายน้ำกับแฟน
เราเนี่ยนะเราเนี่ยนะ พี่หนุ่มดูยังพี่หนุ่มดูยัง เห็นแล้ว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

เพราะบางทีคนที่ติดตามอยู่มันไม่จุใจเนาะ

ครึ่งใบ ครึ่งลูก

หมายถึงแบบว่าเหมือนแบบเขาเรียกไม่เต็ม

เพราะว่ามันไม่ต้องเสียเวลาแบบไปนี่ไงขยายไง

ที่เกาะขามค่ะจังหวัดตราด
น้ำใส น้ำใสมากนะ

ไม่ใช่เลยที่ตราดค่ะ น้ำใสมากแบบ แต่สวยเหมือนกันนะ ที่ตราดสวย
ใสแจ๋วเลยอะพี่จะรู้สึกว่าต้องลงน้ำ พี่ว่าอยู่ที่นางแบบด้วยอยู่ที่นางแบบด้วยแหละ อ่า เห็นไหมล่ะ พี่เมย์แม่เบี้ยยังไม่จบ
อาทิตย์นี้ ยังไม่ถึงตอนจบ ยังค่ะ ยังติดตามต่อได้อีกสี่ตอนค่ะวันนี้ด้วยนะเป็นหนึ่ง

สามีบอกพอแล้วหนูเขียนไงบอกสามีบอกพอแล้ว
เขาก็เลยมาแฮชแท็กตัวเขาเองว่าสามีบอกพอแล้วย้ำย้ำ

ในทะเลก็ครึ่งใบนะพี่หนุ่มผมดูแล้ว

รูปนี้ก็ครึ่งใบเนี่ย พอแล้ว นะ
คือตอนแรกคิดว่าแบบว่าสามีแบบห่วงไง
แต่เนี้ยทำงานไงแต่ก็สวย
แต่ตอนทำงานหนูไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะ

ลงเปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเลยอย่างนี้เหรอคะ

เพื่อป้องกันแบบว่าต้องเปียกต้องอะไรอย่างนี้

มุติว่าถ่ายงานเสร็จปุ๊บก็เล่นน้ำต่อเลย

แต่อ่านแฮชแท็กแล้วน้ำตาร่วง
พี่หนุ่มเขาตั้งใจขยี้ให้พี่เบาแล้วเนี่ยจริง นี่เห็นไหม รักแรก

เห็นไหม ตาล่วง เลื่อนขึ้นมา นะฮะ โอ้พี่บา

คุณหนุ่มเขาเป็นคนทันต่อเหตุการณ์

อาจจะล่วงหน้าไปหนึ่งแล้วครับ ครับผม

ไปถึงไม่ทันแก่งกระจานไงพี่ไกด์อยู่
โถข้อธรรมชาติแก่งกระจานบ้า
ก็บอกแล้วเหรอถ้าเขาใหญ่สระบุรีอาจจะเก็ตกว่า
โอเคต่อไปขออนุญาตจดนะอันนี้ห้ามเล่น
ผม
โอเคโอเค